ไปดูคนก่อเหตุขโมยรถมอเตอร์ไซค
แต่คนที่ก่อเหตุเนี่ยยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยคุณ

นี่นะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะเด็กนักเรียนที่เดินเข้ามาเมื่อสักครู่นี้

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กนะคะ

แล้วเด็กซ้อนท้ายเด็กนักเรียนก็ลงมาจากรถ

มอเตอร์ไซค์นี้นะจอดอยู่หน้าหอพักที่ขอนแก่น
แล้วก็คนที่ใช้ เป็นรถของคนที่ใช้ Facebook นี่แหละค่ะ
เขาก็เลยโพสต์คลิปแล้วโดยเขาบอกด้วยนะคะ

ดังก็ร่วมกันแชร์เพราะเพิ่งผ่านพ้นวันเด็กมาด้วยไง
หลายคนก็ตั้งความเห็นแล้วก็ตั้งคำถาม
บอกว่าเป็นห่วงนะอนาคตของชาติทำไมทำแบบนี้
บอกว่าเป็นโจรฟันน้ำนมนะโจรวัยกระต่อนะ
คุณแต่เขาก็บอกว่าเด็กคงไม่ก่อเหตุเอง

แล้วก็ถ้าเกิดเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี
เด็กก็จะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของชาติ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะถามไปยังนาย
เจษดาศรีหาเสนผู้เสียหาย

เกิดขึ้น สิบ มกราคมที่ผ่านมา
แวะเข้ามาเล่นกับเพื่อนที่หอพัก
แล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ
ห้าทุ่มค่ะลงมาเพื่อที่จะขี่รถกลับบ้าน
อ้าวรถมอเตอร์ไซค์ฉันหายไปไหน
ก็เลยไปขอเจ้าของหอพักดูกล้องวงจรปิดหน่อย
แต่ตกใจนะคะเพราะว่าเห็นว่าคนที่ก่อเหตุยังเป็นเยาวชน
คือเอาง่ายเป็นเด็กประถมมาก่อเหตุ

มากันสองคนน่าจะเป็นคนที่ขับมอไซค์มาน่าจะเป็น
วัยรุ่นรุ่นประมาณเดียวกับผมครับครับ
ก็เข็นไปทางนู้นแล้วก็หายไปเลยครับ
ประมาณสิบ สิบ สิบ สิบปีถึงสิบเอ็ดปีครับ
ประมาณปห้าปหกปสี่ปห้าประมาณนี้ครับ
แถวนั้นเนี่ยย่านนั้นเนี่ยมีการขโมยมอเตอร์ไซค์แล้วก็ลักทรัพย์บ่อยครั้ง
แม้ว่าจะมีตำรวจตระเวนมาตรวจตราอยู่เป็นประจำก็ตาม
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้แล้วสงสัยตำรวจจะต้องเพิ่มความเข้มงวด
ในการเข้าตรวจตรานะคะ เรื่องของทรัพย์สินด้วยค่ะ ครับ